ที่คู่จิ้นที่หลายคนลุ้นให้จิ้นกันนอกจอ
สำหรับดีเจพุทธพุทธิชัยแล้วก็สาวจุ๋ยวรัทยา
ที่รู้สึกว่าช่วงนี้หวานออกสื่อซะเหลือเกินนะ

แล้วก็โอ้โหขยันอัพภาพโชว์หวานผ่านสื่อ
ให้เราได้เห็นตามโซเชียลกันมากมายนะคะ

แต่ว่าสาวจุ๋ยก็ยังคงยืนยันอยู่เลยค่ะว่า
ไม่ระบุสถานะถ้าอยากรู้ก็ไปถามฝ่ายชายเอาเองค่ะ
ถึงแม้คู่ของดีเจสุดฮอตพุทธพุทธิชัย
และนางเอกคู่จิ้นจุ๋ยวรัฐยา
จะได้รับฉายาคู่จิ้นฟินไม่ลง
แต่ดูเหมือนทั้งคู่จะไม่ซีเรียสกับฉายานี้สักเท่าไหร่
เห็นได้จากภาพสวีทเมื่อช่วงปีใหม่
ที่ทั้งคู่แพ็คกระเป๋าไปสัมผัสอากาศหนาวที่ประเทศเกาหลีใต้
แถมยังขยันอวดรูปคู่โชว์หวาน
อินสตาแกรมส่วนตัวให้หลายคนอิจฉา
ซึ่งล่าสุดจุ๋ยออกตัวว่า
ทริปนี้ไม่ใช่ทริปสวีทอย่างที่ใครหลายคนคิด

ความสัมพันธ์เจ้าตัวยอมรับแฮปปี้ดี
สาวจุ๋ยก็ยังคงสงวนท่าที
เพราะอยากให้ไปถามจากฝ่ายชายจะดีกว่าค่ะ
ไม่เราไปเราไปกันเป็นหมู่คณะอะไรอย่างนี้

ส่วนรูปคู่ก็อาจจะแบบว่าสำหรับแฟนคลับบ้านคู่อะไรอย่างนี้

ได้เจอคนที่คุยภาษาเดียวกันทัศนคติเดียวกัน
พูดกันรู้เรื่องในทุกเรื่อง
ก็เป็นคนที่เราอยู่ด้วยแล้วก็มีความสุขที่สุดนะคะ
จุ๋ยก็ไม่ได้คุยกับใครก็คุยอยู่คนเดียว

เรา ค่ะ เขาบอกว่าปีใหม่นี้สถานะอาจจะขยับเลื่อนขั้นเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ย

ถ้าเขาว่าใช่เราก็ว่าใช่

อยากรู้แล้วว่านุ่มพุธว่ายังไงค่ะ
เพราะว่าหนุ่มพุธว่ายังไงจุ๋ยก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะ
อันนี้ก็ต้องไปตามหาคำตอบจากหนุ่มพุธอีกทีหนึ่งนะคะ